พี่แอนขาขอ เท้าความก่อนละกันว่า ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้กับคุณแม่น้องอะไรเงี้ย มี ค่ะ
ไปรู้จักกันเริ่มจุดเริ่มต้นอะไรยังไงครับพี่
คือกับแม่นางงามเนี่ยจริงๆแล้วก็เรารู้จักกันมาก่อนนะคะ
ก็เคยไปเจอกันตามงานแล้วก็ไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะก็ได้
ก็เจอก็รู้จักกัน ก็เคยพูดคุยกันอยู่
กี่ปีคะพี่แอนที่รู้จักกันช่วงนั้น

ก็คือที่ไว้ใจหนึ่งนะคะเป็นคนในวงการเดียวกัน
สองคือลูกสาวของเขาก็มีชื่อเสียงอยู่แล้ว
มีงานในวงการบันเทิงอยู่ ซึ่งเราก็คิดว่า
เขาก็ยังทำงานตรงนี้อยู่ก็ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะคะ
ค่ะ แล้วตอนนั้นเขามาชักชวนเราอะไรยังไงคะพี่?

คือก่อนหน้านั้นเขาก็ทักมาในไลน์อะไรอย่างเงี้ย
นะคะแล้วก็เขาก็เล่าให้เขาฟังว่าตอนนี้เขาทำพวกเอ่อเกี่ยวกับโมเดลลิ่งอยู่อะไรเงี้ย
เขาก็ถามว่าแอนสนใจไหม ถ้าเกิดสนใจก็มาคุยกัน
ค่ะแล้วก็เราหลังจากนั้นเราก็นัดคุยกันค่ะ
ค่ะ แล้วพอคุยกัน ใช่ พอพอคุยกันตรงนั้นเขาก็เขาก็เล่าให้ฟังอะนะคะรายละเอียดว่าตอนนี้เขาทำพวกเกี่ยวกับโมเดลลิ่งอยู่
ก็คือจะมีแบบเอ่อดีลกับกับดาราศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาถ่ายพวกลงไอจีอะไรต่างๆอย่างเงี้ย

อะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นเขาชวนเราเป็นในรูปแบบของบริษัทหรือว่าไงคะพี่แอน เอ่อ เขา
เขาเอ่อคุยเป็นบุคคลค่ะ
ก็คือว่าเขาทำตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็ก็ขาดในเรื่องของทุน

เราก็เขาบอกว่าเนี่ยคือถ้ามีทุนตรงนี้เขาก็จะได้ จะได้รับอีกหลาย จ็อบเลยอืม
สามสี่จ็อบก็ฟื้นแล้ว
เราฟังตรงนั้นหนึ่งเราก็อยากให้โอกาสเขา
สองเราก็อยากจะร่วมงานอยากทำงานใหม่ๆ อืม

เพราะว่าคืองานในวงการบันเทิงเราก็เคยทำมานะคะงาน

ตรงนี้เราพอจะเข้าใจในเรื่องของธุรกิจตรงนี้อยู่

นะคะแล้วก็สำหรับคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว
เราว่าเราคิดว่าร่วมงานกันไม่ยากนะคะก็เลย
ก็เลยตัดสินใจว่ามานั่งคุยกันแล้วก็โอเค
เราก็ลองลองทำดูนะคะก็
เราก็เลยว่าลองลอง job แรกๆสักสามสี่ job ดูก่อน

อย่างเบื้องต้นเราลงไปแบบเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่คะ
คือเบื้องต้นแรกๆก็จะเป็นหลักหมื่นนะคะ อืม
จ็อบแรกก็ผ่านไปมันก็จะมีเงินคืนกลับมา
ซึ่งมันก็ทำให้เราเอ่อมั่นใจเพิ่มมากขึ้น
หลังจากนั้นก็มีจ็อบต่อต่อมาก็เป็นจำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วก็ทีนี้มันหลายจ็อบหลายจ็อบมันก็ทบกัน ใช่ไหมคะ อืม
ทีนี้เนี่ยหลังจากคือจ็อบแรกๆที่ผ่านไปแล้วเนี่ย
มันถึงเวลาครบดีลเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว job ที่รับเนี่ย
จะให้เครดิตลูกค้าประมาณ สามสิบ วัน สามสิบถึงสี่สิบ วัน ค่ะ
ซึ่งถึงเวลาพอครบดีลเราก็จะทวงถามเขาว่า
เงินเงินเข้าบัญชีหรือยัง เงินผ่านไหมเช็คผ่านไหมอะไร
พี่เอ่อถ้าผ่านเรียบร้อยแล้วพี่อย่าลืมโอนมาให้แอนนะอะไรเงี้ย
ก็อย่างเงี้ยก็เราจะคุยกันอย่างเงี้ยตลอด
ซึ่งก็ได้รับการผลัดผ่อนตลอดเลยทุกวันเลยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวจัดการให้ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้แล้วก็ แล้วก็ไม่เคลียร์ อืม
ตอนนั้นลักษณะหน้าที่ position ของเรามันคือเป็น partner หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นนายทุนครับ นะคะ เออเป็นเป็น partner คืออืม
คือลงทุนลงทุนร่วมกันแล้วก็ช่วยกันดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้
เนี่ยคือเรายังไม่มีโอกาสที่เข้าไปทำอะไรเลยนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่างานตรงนี้เขาดิวไว้แล้ว
คือแอนก็เข้าไปทำอะไรไม่ได้เพราะเขาเขาดิวไปแล้ว
เขาก็บอกว่ามันเป็นงานเก่าที่ดิวไว้แล้ว
ค่ะ ทีนี้พอพอระยะเวลามันผ่านไปเป็นเดือนนะคะ
ซึ่งเขาก็ผลัดมาตลอดทุกวันเลย

บอกจะโอนให้ก็ไม่โอนอย่างเงี้ยทุกวัน
ก็โทรทวงทุกวันไลน์หาทุกวันเขาก็ผลัดมาทุกวันเหมือนกัน
ระยะเวลาที่เขาผัดผ่อนเรานี่มันนานแค่ไหนที่เขา

แล้วตอนนั้นพี่แอนเริ่มเอะใจหรือยังว่ามันมีแบบอะไรแปลก
หรือว่าเขามีปัญหาเรื่องเงินหรือว่าการ เงินเขาไม่คล่องหรือยังไง ค่ะ
ก็เริ่มเอะใจค่ะว่าเอ๊ะมันคือมันมันถึงกำหนดดิวแล้ว
เขาบอกเงินก็เข้าแล้วแล้วทำไมถึงไม่โอนให้เรา
ในเมื่อเงินเข้าแล้วมีเงินในบัญชีแล้ว แล้วทำไมไม่เคลียร์เงินให้เรา
ตรงนี้เราก็เริ่มรู้สึกว่ามันมันรู้สึกแปลกๆได้กลิ่นแปลกๆ
ที่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มติดต่อว่ามีใครที่ลงทุนในจ็อบพวกนี้ด้วย
เราก็เริ่มเช็คข้อมูลต่างๆ ก็มาเจอคนที่เขาร่วมลงทุนด้วยหลายคนทีเดียว
พอมาเจอมันได้คุยกันปรากฏว่าเราก็มาเช็คดูว่าเนี่ยจ็อบนี้คือเขาขายงานให้เรา
มันเป็นจ็อบที่เคยเคยทำผ่านมาแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีคือไม่ได้ทำจริงในในปัจจุบันไม่ได้ทำแล้ว
บางงานก็คือเคยทำแต่มันผ่านมานานแล้ว แล้ว ก็ไม่ได้มีแล้วด้วย อืม อืม
เราก็เลยเพิ่งมารู้ว่าเอ้าจ็อบที่เอามาขายให้เราเนี่ยตอนนี้มันไม่มีอยู่จริง คือมันไม่ได้ทำจริงอืม
เราก็เลยแปลกใจว่า เอ่อ การที่แบบว่าเขาชวนเราไปลงทุนใน ในธุรกิจนี้อะ แล้วไม่ได้เอา เอาเงินไปทำธุรกิจตรงนี้จริง ๆ แล้วคุณเอาเงินไปทำอะไรอืม
อืม ตอนนั้นคือเรายังติดต่อเขาได้ไหมคะ ช่วงที่เขาผัดผ่อนยังติดต่อได้เรื่อย ๆ ไหม หรือว่า
ติดต่อทุกวันค่ะติดต่อทุกวันคุยทุกวันก็ก็ผลัดทุกวันเหมือนกัน
อืม ไม่ได้แจ้งสาเหตุว่า คือเขาก็เขาก็
ไม่ ได้แจ้ง สาเหตุว่ามีปัญหาอะไร เพราะว่าเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเงินเข้าแล้วพี่เคลียร์ให้อะไรอย่างเงี้ยมี ปัญหา อืม ๆ
เราก็รอรอรอรออย่างเงี้ยทุกวัน ทวงทุกวันก็รอทุกวัน แล้วก็ไม่โอนให้สักที อืมค่ะ
เอออย่างมูลค่าเองอะค่ะพี่แอนเรา ที่เราเข้าค้างเราตอนนี้มันยอดประมาณเท่าไหร่คะพี่ ค่ะ
ก็แสนกว่าบาทค่ะ หลักแสน
คือแตกหักไหมเหรอ คือก็ก็ยังคุยถามว่าคุยกันได้ไหมคุยได้ถ้าเกิดเขาพร้อมที่จะรับผิดชอบเพราะแอน ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว คือแอนพร้อมที่จะเคลียร์ตลอดเวลา นะคะ อืมอืม
ทีนี้เนี่ยคือเรามาทราบทีหลังว่ามีคนอื่นด้วย ซึ่งมันเป็นจำนวนเงินเยอะ
เยอะมาก ทีนี้เราก็เลยแปลกใจว่าเงินที่เอามาเยอะๆเนี่ยมันไปไหนหมด อืม
แล้วงานที่งานที่เอามาอ้างมันก็ไม่ได้มีจริง แล้วคุณเอาไปทำอะไร อืม
เออ มูลค่ารวมๆนี้หลักล้านนะครับ นะคะ

คือตอนนี้ตัวเลขที่ที่แน่นอนแอนไม่ทราบนะคะเพราะว่าคือแอนคุยกับเฉพาะบางคน
ซึ่งบางคนแอมก็ไม่ทราบข้อมูล แล้วก็มีอาจจะมีอีกหลาย ๆ คนที่ไม่ได้เข้ามาในร่วมกลุ่มอะไรเงี้ยนะคะ
ผู้เสียหาย ในกลุ่มตอนนี้กี่รายพี่แอน ก็เลยไม่ทราบ

หลักสิบค่ะสิบขึ้น ค่ะ อืม ตอนนั้นตกใจไหมเหมือนแบบผู้เสียหายเยอะคนที่แบบว่า
ตกใจค่ะตกใจมากแล้วก็แล้วก็แปลกใจด้วยว่าโอ้โหเงินตั้งเยอะแยะเราเอาไปทำอะไร
ก็เลยก็เลยพยายามคุยกับเขาตลอดเลยว่าพี่พี่เคลียร์ให้แอนก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือเพราะเงินแอนมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะก็อยากจะให้เคลียร์ก่อน
ในเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่ากำไรเนี่ยเราไม่เอา ขอทุนคืนอย่างเดียวก็พอ
ถ้าพี่ไม่มีเงินก้อนพี่ทยอยคืนให้แอนเป็นเป็นเป็นเป็นรายเดือนก็ได้ค่ะผ่อนผ่อนเอาก็ได้แล้วก็
คือเราก็พูดกับเขาทุกอย่างแล้วเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรโอเคพี่จัดการให้เดี๋ยวพี่ขอเวลา
ทีนี้เอ่อเราก็โอเคเราก็กำหนดเวลาให้ให้กันถึงเวลาก็ไม่เคลียร์ อืม
จนล่าสุดบอกว่าเออเดี๋ยวขอเอ่อหลังวันที่ยี่สิบสามแล้วพี่เคลียร์ให้
แล้วตอนนี้เราก็เราก็ถามเขาทวงไปถามเขาเขาก็ยังไม่ได้ให้เขาก็พี่พี่ขอเวลาหน่อยอย่างเงี้ย
ก็ขอเวลาอย่างนี้ตลอดแล้วก็ไม่รู้ว่า อีกเมื่อไหร่เขาถึงจะได้ให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างพี่แอนได้ติดตามที่เขาได้ออกไปให้สัมภาษณ์อีกรายการหนึ่งไหมคะ
ว่าแบบสาเหตุเป็นการเปิดใจแบบปัญหาเรื่องการเงินมีการแบบหมุนเงินไม่ทันหรืออะไรเงี้ยก่อนอันนี้ที่เขาได้ไปออกรายการแล้วอะไรเงี้ย

ผ่านๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดอะไรเยอะแยะ
คือเขาจะเอาเงินไปทำอะไรเนี่ยตรงนั้นมันเป็นเป็นส่วนของเขาเป็นเรื่องของเขา
คือเราเราจะไม่เราจะไม่ได้สนใจตรงนั้นเราสนใจแค่ว่าคือเราแค่อยากได้เงินของเราคืน
แล้วที่เราออกมาพูดเนี่ยเพราะว่าที่ผ่านมาเราพูดกับเขาเนี่ย
คือแล้วเขาไม่สนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากเออ
หนึ่งเราอยากให้สังคมรับรู้ว่าสิ่งที่เขาพูดกับสื่อว่า
เขารับผิดชอบเคลียร์จบแล้วจริงๆมันยังไม่ได้รับการเคลียร์
ยังไม่ได้เคลียร์ให้ใครเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นสิ่งนี้
อยากให้เขาออกมารับผิดชอบ แล้วก็เห็นใจคนที่ คุณเอาเงินเข้าไปเนี่ย
ก็อยากให้ได้เงินคืนครบทุกคนนะคะเพราะทุกคนลำบากเหมือนกันหมดเลย

ในตัวของน้องๆเองลูกๆของพี่เขาอะไรเงี้ย
ก็เป็นคนในวงการพี่แอนมีการพยายามคุยหรือให้ลูกๆเขาช่วยตามหรืออะไรอย่างนี้ไหมฮะ

ไม่ได้คุยค่ะเพราะว่าหนึ่งแอนก็ไม่ได้มีเบอร์ติดต่อ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของแม่
เราก็เลยเราก็เลยคิดว่าเราไม่อยากจะไม่อยากจะยุ่งกับลูกเขานะคะ
คือตรงนี้เขาคนในครอบครัวค่ะเขาต้องไปคุยกันเอง
ว่าเขาจะช่วยเหลือกันหรือว่าเขาจะเคลียร์กันยังไง
ให้เขาไปคุยกันเองให้เขาคิดคิดเองแล้วก็ไปคุยกัน
แล้วก็ค่อยมาสรุปกับเราว่าเขาจะเคลียร์ให้เรายังไง
แต่ว่าไม่ใช่ไปบอกสื่อว่าเคลียร์เรียบร้อย
อันนี้คือมันไม่เป็นความจริงค่ะเพราะว่ายังไม่ได้เคลียร์
แล้วตอนนี้คนในกลุ่มคุยกันยังไงว่าจะเอาแนวทางคือแจ้งความ ทางไหนคะ
คือบางส่วนเขาก็ดำเนินการเรื่องของกฎหมายไปแล้ว
แต่ในส่วนของแอนเนี่ยแอนยังไม่ได้ ยังไม่ได้มีการดำเนินการอะไรนะคะ
เพราะที่ผ่านมาก็คือเราให้โอกาสเขาเคลียร์ตัวเอง
ให้โอกาสเขามาเจรจากับเราว่าเขาจะเอายังไง
คือพอเขาไม่มาจัดการ ก็ถึงได้คิดว่ามันถึงเวลาแล้ว
คือมัน คิดว่าเราให้โอกาสจนจนมันมากพอแล้วอะค่ะ
มันก็เกิน limit แล้วอะ ค่ะอืม
เราก็เลยคิดว่าโอเคถึงเวลาคุณต้องออกมาเคลียร์แล้ว
แล้วก็เราก็อยากพูดให้สังคมรับรู้ด้วย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากการติดต่อกันทางไลน์หรือว่าทางโทรศัพท์เงี้ย
เจอค่ะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้เจอค่ะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ออกไปไหน เคลียร์ อืม
เราก็ไม่รู้จะได้เจอคือเจอก็ไม่รู้ว่าจะจะเคลียร์กันยังไง
เพราะว่าตัวเขาเองอยู่ที่ว่าความตั้งใจว่าเขาเขาอยากจะรับผิดชอบไหม
อยากจะเคลียร์จริงไหมเพราะว่าคนเราถ้าอยากเคลียร์เนี่ย
คือเขาต้องแสดงเจตนาที่ชัดเจน
อืมนะคะ นี่เขาค่ะ เมื่อกี้ที่พี่แอนบอกว่าตัวเองลำบากมีเรื่องปัญหาเรื่องสุขภาพ ที่ต้องใช้เงินด้วยหรือเปล่า อืม ค่ะ
คือในส่วนนั้นเนี่ยคือมันค่าใช้จ่ายมันเยอะอยู่แล้วนะคะ
ในการดูแลตัวเอง เพราะว่าเราก็มีปัญหาในเรื่องของต่อมหมวกไต
แล้วก็เรื่องของระดับระดับฮอร์โมน ตรงนี้ก็คือต้องรับประทานยาควบคู่กัน
เพื่อเพื่อปรับระดับฮอร์โมนอยู่แล้ว แล้วก็ กระตุ้นการทำงานของต่อมหมวกไต
ให้กลับมาเป็นปกติมากขึ้น นะคะ แล้วก็ดูแลในเรื่อง คือมันมีปัญหาเรื่องผมร่วงด้วย ค่ะ
เรื่องของระบบประจำเดือนอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ
ก็มันก็เลยทำให้ส่งผลในเรื่องของสุขภาพตรงนี้คือเราต้องดูแลด้วย
คือเราก็ไปเช็คทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็คุณหมอก็ให้รับประทานเอ่อเขาเรียกว่าเป็นวิตามินเสริมเลยเนี่ยค่ะ

ค่ะ ทีนี้ค่าใช้จ่ายการรักษาก็ค่อนข้างสูงใช่ไหมครับ คือ
สูงค่ะ เฉพาะปีนี้ก็ สี่ห้าแสนแล้วนะคะมันเป็นเงินเยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราจำเป็นต้องใช้เงิน
ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาหรือว่าคือค่าใช้จ่ายต่างๆ ในรายเดือนของเราเราก็มีนะคะอืม
เราก็ต้องต้องมีการเอ่อมีมันมีภาระต้องผ่อนนู่นผ่อนนี่มันก็มี
เขาได้ทราบไหมคะว่าเราจะต้องเอานำเงินตัวนี้มารักษาร่างกายเราด้วยสุขภาพเราด้วยอะไรเงี้ย แอนว่าเขา
เขาคงไม่อยากรับรู้มั้งคะ เท่าที่เท่าที่แบบทราบอะนะคะเขาคงไม่ได้ใส่ใจตรงนี้มากกว่าค่ะ
ว่าคือทุกคนเดือดร้อนหมด ทุกคน มีภาระหมด บางคนมีครอบครัวมีลูกที่ต้องที่ต้องรับผิดชอบ ค่ะ อืม
เขาก็เดือดร้อนแต่ทำไมคุณไม่หันกลับมาดูแลไม่หันกลับมาใส่ใจความเดือดร้อนคนอื่นเขา
แต่คุณกลับมามองเฉพาะความเดือดร้อนของตัวเอง นะคะอย่างนี้มันไม่ถือว่าเป็นการเห็นแก่ตัวไปหน่อย อืม
คือคุณจะเห็นแต่ความเดือดร้อนตัวเองอะ
อืมพี่แอนเครียดไหมคะเพราะว่าเรามีปัญหาสุขภาพด้วยแล้วเงินที่เราต้องนำมาใช้ ตรงนี้ มันไม่ได้คืนมาอีกก็ไม่ ได้คืน
เครียดค่ะ เครียดส่วนหนึ่งคือเราทุกคนคาดหวังที่จะได้เงินคืน เรา
เราลงทุนทำธุรกิจเราก็คาดหวังที่จะได้กำไร
คาดหวังว่าจะได้ต่อยอดในการทำงานทำธุรกิจต่อไปในอนาคตเรื่อยๆ
แต่พอมาถึงวันนี้เนี่ยคือทุกอย่างมันมันไม่เป็นอย่างที่เราคิด แล้วเงินเราก็อยากได้คืน สุขภาพเราก็ไม่ดี
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือความเครียดมันมีแต่เราก็พยายามปล่อยวางให้มากที่สุด
ค่ะ อืม ค่ะอย่างในรายการพี่แอนบอกว่าให้โอกาสเขา deadline ละหนึ่งอาทิตย์สุดท้าย จะไปดำเนินการยังไงคะ ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
ที่ผ่านมาคือเราเราเราให้โอกาสเขาแล้วก็ยืดเวลามาเป็นเดือนแล้วนะคะ
แล้วก็เขายังไม่เห็นเขาจัดการอะไรจนวันนี้เราออกมาพูดเราก็ยังให้โอกาสเขาอยู่นะคะ
คือ ภายในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราก็อยากให้มาเคลียร์ตัวเอง
แต่ถ้าไม่เคลียร์จริงๆก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย นะคะอืม
เพราะว่ามันมันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้อะค่ะเพราะว่ากฎหมายมันมีอะค่ะ
แล้วก็อยากให้เขาหันกลับมารับผิดชอบตรงนี้
คือไม่ได้อยากให้เขามีปัญหาไม่อยากขึ้นศาลไม่มีไม่มีใครอยากขึ้นศาล
ไม่มีใครอยากเดินขึ้นสอนอแล้วก็ไม่อยาก ไม่มีใครอยากจับใครติดคุก
สิ่งที่ต้องการที่สุดคือเราเราต้องการเงินคืน
แล้วคนอื่นที่เขาเดือดร้อนเขาก็ต้องการเงินคืนเหมือนกัน

ค่ะ ตอนนี้หลักฐานข้อมูลอะไรต่างๆ คือเตรียมพร้อมรอไว้แล้ว
ของแอนมีสัญญาครบครบทุกจ็อบนะคะส่วน

ก็บางคนเขาอาจจะมีสัญญาบางคนเขาอาจจะมีแบบ

แต่ว่าถามว่าโดยหลักฐานโดยรวม

อืม ค่ะ เออ อะพี่แอนอยากใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นอะไรฝาก

ไม่ได้พบเจอกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับพี่

ถ้าพูดถึงแล้วนะคะ การที่เราโทรคุยหรือว่าไลน์
เราก็โทรคุยอยู่แล้วไลน์อยู่แล้ว
แต่ว่าเขาก็คือไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของการเดือดร้อนของเรา
เพราะฉะนั้นวันนี้คือสิ่งที่เรามีโอกาสพูด

แล้วอยากให้เขาหันกลับมามองกลับมาฟัง

ว่าอยากให้เขาเห็นใจคนอื่นที่เดือดร้อน
แล้วเงินที่เอามาเนี่ยอยากให้รู้ว่าอันนั้นไม่ใช่เงินของคุณ
คือเป็นเงินของเราเงินของคนอื่นที่คุณเอามา
คุณเอามาคุณต้องคืนเขา แล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบ
ตรงนี้ค่ะอยากให้รู้ว่าคนอื่นเดือดร้อนจริง

นะคะก็รักษาเป็นระยะเวลาหนึ่ง หนึ่งปีแล้ว
แล้วก็คือบางเดือนเราก็ลองลองลองถอยยา
หมายถึงแบบว่า คือลดลด ลดการทานยาลงไป
ทีนี้เราก็เช็คเลือดเช็คระบบต่างๆ
ปรากฏว่าพอในช่วงที่ลดยาลงไป
ระดับฮอร์โมนมันก็กลับมาต่ำเหมือนเดิม
แล้วก็ต่อมหมวกไตมันก็กลับมานิ่ง

เราก็เริ่มต้นกลับมาทานยาใหม่อะไรเงี้ยค่ะ

แล้วก็ตรวจอย่างเงี้ยตรวจเช็คไปเรื่อยๆ
จนกว่าร่างกายจะกลับมาทำงานได้ตามปกติ
อืม ตัวยามีผลกระทบอะไรกับร่างกายไหมคะพี่แอน ค่ะ คือมันก็
อันนี้มันไม่เป็นไม่ได้เป็นยาเคมีนะคะ
คือจะเน้นในเรื่องของการทานวิตามิน

แต่ว่าคือการที่เราใช้เรียกว่าฮอร์โมน กระตุ้นเป็นฮอร์โมนทดแทน ค่ะ
ตรงนี้ก็อาจจะมีผลในเรื่องของระดับฮอร์โมน
ก็คือเราจะไปเช็คในเรื่องของเต้านม
ก็อาจจะมีการระวังในเรื่องของมะเร็งอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะมันก็มี อืม

คือมันมีความเสี่ยงเหรอคะพี่แอน

มีโอกาสไหมใช่ไหมครับพี่แอนว่าเรามีโอกาสที่ต้องทานยาตลอดชีวิตนะครับพี่ ทานยาตลอดชีวิต
ก็อาจจะคงอาจจะไม่ต้องถึงขนาดนั้น

แต่บางตัวอาจจะไม่จำเป็นต้องทานแล้ว ถ้าเกิดร่างกายกลับมาได้ปกติอย่างนี้ค่ะ
แต่ช่วงนี้นะคะยังต้องรักษาอยู่ค่ะ อืมโอเค